ไปตรวจสอบตามคลิปนี้ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์
มีผู้ชายสองคนอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ

และคอยมาเรียกโบกรถจักรยานยนต์ที่ขี่ไปมา

ลักษณะเหมือนเมาเหมือนเมา
แล้วก็ไปตรวจรถจักรยานยนต์คุณป้าท่านหนึ่งนะครับ
แต่ว่ามีพลเมืองดีเข้ามาช่วยบอกคุณป้าไปเลย
เพราะผมไม่เชื่อว่าสองคนนี้ตำรวจ
เขาก็เลยถ่ายคลิปไว้แล้วก็พูดคุยซิ
กับสองคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจในลักษณะของอาการเมาด้วย

ก่อนที่จะสาวไปถึงว่าตำรวจจริงจับกลุ่มตำรวจปลอมนี้ได้หรือยังนะฮะ

เสื้อดำคอปกแดงบอกผมเป็นผู้กอง
อยเสื้อเทาเป็นลูกน้องผม
แล้วก็ทางคนถ่ายถามเสื้อเทาแล้วพี่เป็นสายสืบ

ถ้าเมาแล้วจะสืบได้เหรอเอาบอกสืบได้

แล้วก็ถูกไปเป็นหลักฐานให้ตำรวจจริง

เพราะตำรวจนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มถึงบ้านพัก
พบว่าผู้ก่อเหตุทั้งสองคนเป็นพี่น้องกัน
ทราบชื่อก็คือนายสากิจหวังชอบ

นี่จับกลุ่มได้อย่างรวดเร็วเลยนะ
ตำรวจทำงานเร็วมากเพราะว่ายังใส่ชุดเดิมอยู่เลย

มีพฤติการชอบออกตระเวนไปกินเหล้ากับเพื่อนฝูง
เมื่อเมาแล้วมักจะสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับเพื่อนบ้านเป็นประจำ
ทั้งสองสารภาพว่าได้ก่อเหตุดังกล่าวจริง

และไม่ได้เอาทรัพย์สินและสิ่งของคนอื่นไปเลย
เพราะขณะตรวจค้นก็ถูกพลเมืองดีเนี่ย

และขอโทษตำรวจที่ทำให้เสียชื่อเสียง
เราไปฟังเสียงของผู้ต้องหากัน
ซึ่งเรียกว่าคนละม้วนกับในคลิปที่ก่อเหตุเลยนะคุณนะ

เห็นคลิปผมที่ผมลงไป
ที่ผมไม่ได้ตั้งใจหรือเจตนานะครับ เพราะว่า วันนั้นที่ผมทำไปเพราะว่า สติสัมปชัญญะไม่ถึง
เต็มที่ครับก็เลยควบคุมตัวเอง คิดจะเอาเงินเอาทองบ้างไหม เป็นตำรวจ

ครับ ฮะ ไม่ได้เป็นครับ ยืนยันเนาะ ยืนยันครับ ตำรวจเขาเสียนะ ผมจะขอโอกาส
ทางผมต้องขอโทษครับ เพราะ
ผมนี่ไม่รู้จะพูดแบบไหนครับ

สำนึกผิดนะฮะแต่ก็ต้องได้รับโทษตามกฎหมายนะครับ

ไม่มีตำรวจมาเป็นโจรและไม่มีโจรสามารถที่จะมาเป็นตำรวจได้
มีแต่โจรที่อาศัยเครื่องแบบตำรวจในการหากิน
ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนช่วยกันสอดส่อง
หากพบผู้ที่แอบอ้างตัวมาเป็นตำรวจมาเรียกเงินมารีดไถ
สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่แอปพลิเคชันไลน์อาสาตาวิเศษ
สะกดนี้เลยอาสาตาวิเศษภาษาไทยนี่แหละครับ
ก็เข้าไปร่วมอยู่ในกรุ๊ปไลน์ของทางตำรวจมาแจ้งได้เลย
นะครับแต่ว่า ตาวิเศษ
ใช่ค่ะคลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะตอนแรกหลายคนเป็นห่วงพี่ที่ถ่าย
ที่เป็นคนถ่ายกลัวว่าหลังเหตุการณ์นั้นจะโดนอะไรหรือเปล่า
แต่ว่าแถวนั้นก็ยังมีชาวบ้านมีประชาชนอยู่นะครับ